ไปดูการทำงานของตำรวจอีกที่หนึ่งนะคะนี่อยู่ที่นครสวรรค์
แต่เรื่องนี้เขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะคะ
ว่าเหมาะสมหรือไม่คือตำรวจก็ตั้งด่านนะคะ
แล้วก็มีปากเสียงมีการปะทะคารมกับประชาชนค่ะ

ในโลกออนไลน์ตอนนี้แชร์คลิปนี้กันนะคะ
ตำรวจสพเมืองนครสวรรค์ปะทะคารมกันกับผู้ใช้รถใช้ถนน
ในคลิปเนี่ยจะมีเสียง

ท้าทายประชาชนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดจากผู้ชายคนในคลิปเนี่ย
มาจากกำแพงเพชรเลี้ยวเข้าโรงแรมมาพักผ่อน
ตอนนั้นข้างหน้าประมาณร้อยเมตรมีการตั้งด่านอยู่
เจ้าของคลิปก็เลี้ยวเข้าโรงแรมตามปกติ
จากนั้นตำรวจนายหนึ่งขี่รถตามมาแล้วถามเจ้าของคลิปบอกว่าทำไมไม่ขับรถเข้าด่านตรวจ
ก็ต่อไปบอกว่าจะมาเข้าพักที่โรงแรม ทำไมต้องขับเลยไปเข้าด่านตรวจด้วย
แล้วก็บอกว่าถ้าตำรวจคิดว่าเขามีสิ่งของผิดกฎหมายก็ตรวจค้นได้เลย
จากนั้นเนี่ยตามรายงานบอกว่าตำรวจก็พูดจาไม่ดีแล้วมีการท้าทายคือท้าต่อย
แต่เจ้าของ คลิปเนี่ยก็ขอบคุณตำรวจอีกนายหนึ่งที่ตามมาเคลียร์นะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าตำรวจนายที่ตามมาเคลียร์เนี่ยพูดจาดีมาก
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะที่ด่านกวดขันวินัยจราจรขาขึ้นเมืองนครสวรรค์ค่ะ
ล่าสุดเรื่องนี้พันตำรวจเอกเศรษฐวุฒิรอดจันทร์ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ บอกว่าได้ดูคลิปแล้วครับ
แล้วขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะหลังเกิดเหตุสองฝ่ายก็ปรับความเข้าใจกัน
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปบอกว่าไม่มีเจตนาหลบเลี่ยงด่านส่วนตำรวจก็ต้องปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งจากการตรวจสอบก็ไม่ได้พบความผิดปกติอะไรนะคะ
สิบตำรวจเอกอรรถวิทย์เจริญคงตำรวจในคลิปก็ขอโทษประชาชนและบอกว่าหลังจากนี้จะระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
ได้ไปพบเจ้าของรถเขาเขาก็ได้เปิดกระจกลงมาผมก็เลยบอกพี่เขาว่า
ข้างหน้าเป็นด่านครับพี่ผมก็เลยขออนุญาตตรวจสอบนิดนึงได้เกิดการปะทะลงกันไป ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมอาจจะใช้คำพูดจาไม่สุภาพ